มาดูเรื่องเพื่อนบ้านคุณผู้ชมค่ะครั้งนี้เนี่ยทะเลาะกัน
ผิดใจกันถึงขั้นมีการเอาปืนออกมายิงกันเลยทีเดียว
สาเหตุมาจากเรื่องของสุนัขมาฉี่รถหน้าบ้านค่ะ
เอามาฟังกันหน่อยว่าทำไมมันมันถึงขั้นนี้ได้เลยเหรอ ครับ
นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมดูนะคะ
เพื่อนบ้านอยู่ที่แฟลต์ดินแดงโตเถียงกันอย่างดุเดือด
หมาของเพื่อนบ้านไปฉี่ที่หน้าบ้านนายสันติค่ะ นะคะ
หลังจากนั้นไม่นานนายสันติก็เอาปืนออกมายิงใส่ยิงใส่หมาของนายกิตตินัน
เพื่อนบ้านยิงไปสามนัด นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็กลับเข้าไป ครับ
กลับเข้าไปก็คิดว่าจบแล้ว กลับออกมาอีกคุณผู้ชมค่ะ
แล้วออกมายิงอีกนัดหนึ่ง โอ้โอ้โอ้ จ่องี้เลยเหรอครับ
แต่โชคดีนะคะกระสุนเนี่ยไม่โดนใครนี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ เราไปคุยกับคุณกันตินันนะคะ
คุณกันตินันที่อยู่ในคลิปที่โดนปืนยิงใส่เนี่ยค่ะก็เล่าบอกว่า
หกเดือนที่แล้วเนี่ยก็มีปัญหากันกับครอบครัวของนายสันติ
คนที่ก่อเหตุนี่แหละค่ะเพราะว่าหมานายสันติเนี่ย
ไปกัดไก่ชนของเขาหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เลยมีปากเสียงกันเรื่อยมา
กัดไก่นะคะจนบานปลายมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย
พ่อต่อยกับพ่อนะคะมีมีการถือมีดดาบไล่ฟันกันบนถนนในแฟลต์ดินแดง
แล้วก็จะมีญาติของนายกันตินันเนี่ยถ่ายเอาไว้
วันนั้นเนี่ยพ่อของนายสันติต่อยพ่อของนายกันตินัน
อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี นี่นายกันตินันก็ให้ข้อมูลแบบนี้
ต่างฝ่ายต่างก็มีมิดดาบไล่ฟันกันจนตำรวจสอนอดินแดง
ต้องมาระงับเหตุการณ์ค่ะ เราก็ไปคุยกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ว่าจริงแล้วเนี่ยฝั่งนายกันตินันก็มีเล้าไก่ชนอยู่ถัด
จากบ้านเธอนี่แหละตอนแรกเป็นเรื่องของหมา
นายสันติไปกัดไก่เขาแล้วก็มีปัญหาการบานปลาย
มีการใช้มีดไล่ฟันกัน แต่แม่วันนี้แม่ก็งัดหลักฐาน
มาให้ดูเป็นภาพกล้องวงจรปิดที่บอกว่า
ฝ่ายของนายกันตินันกับลูกชายถือมีดดาบยาวออกมาขู่ก่อน
แล้วก็บอกว่าฝ่ายตรงข้ามพูดโกหกบ้านของเธอไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลค่ะ
ก็สันติเขาก็เอาปืนบีบีกันอะยิงลงพื้นปืนลูกพลาสติกอะแล้วมันก็กระเด็นก็โดนหมา
มันก็ไม่ได้นั่นหมามันก็ร้องมันตกใจ แต่นี่เจ้าของเขาก็ถือมีดดาบมาสองคนไอ้ มึงเก่ง
กับหมาหรือไอ้แม่อะไรมึงแน่จริงมึงออกมาเขาเป็นคนฝ่ายมา
ด่าทอนะคะแล้วตำรวจเขาก็ยึดมีดไป
แล้วเขาก็ปรับเขาแล้ว
เขาก็ดำเนินคดีสันติว่ายิงปืนในที่สาธารณะ

ไม่ได้ถูกเขานะคะถ้ายิงอย่างนี้ถ้าเขาจะยิงจริงมันโดนเขาตายไปแล้วแต่เขายิงลงพื้น
ขู่ไม่ให้เขาเข้ามาแต่การที่จะมาพูด
ว่าที่บ้านเรามีอิทธิพล เป็นตำรวจเก่าอิทธิพล ไปไปพูดอย่างเงี้ยเราเสียหาย ไปพูดไปพูดได้ไงเราไปตีหัวหมาด่าแม่แจ็คใครตรงไหน เจ็ดสิบแปดแล้วนะคะ
ทีมข่าวเราก็ไปสำรวจพื้นที่หน่อย นะคะ อ่าอ่าอ่า

ซึ่งนายกันตินันอาศัยอยู่บนชั้นสอง
เป็นอาคารที่อยู่หน้าบ้านของนายสันติคู่กรณี

ล้าวไก่ชนของนายกันตินันเนี่ยอยู่ถัดจากบ้านของนายสันติ
ซึ่งมีซอยเล็กกั้นกลางอยู่
แล้วลงไปสำรวจ ชาวแฟลต์ดินแดงว่าเขาเขาเห็นยังไงบ้าง

บางคนบอกไม่อยากยุ่งบางคนก็บอกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
รู้แต่ว่าวันเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนหลายนัดเลยนะคะ
แต่ตำรวจเนี่ยค่ะตอนนี้ได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายสันติ
ซึ่งยิงปืนในพื้นที่ชุมชนโดยไม่มีเหตุอันควรแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหานี้

ก็ถูกแจ้งข้อหาพกพาอาวุธมีดค่ะ ก็เจอกันไปคนละหนึ่งข้อหาค่ะ อืม